ก็เป็นรายการอุ่นเครื่องเตรียมความพร้อมนะครับ
จัดได้อย่างยิ่งใหญ่ในทุกระดูกาล
ก่อนที่จะเปิดฤดูการอย่างเป็นทางการนะครับ
เพราะหลายทีมใหญ่ก็ลงแข่งขันกัน

เราดูฟอร์มของเรียภูต่อเนื่องกันเลยนะครับ
เกมของลิเวอร์พูลครับลงเล่นที่สหรัฐอเมริกานะครับซึ่งก็เป็น เจ้าใหญ่ในการจัดรายการนี้อยู่แล้วครับประเทศหลัก
เจอกับทางดอร์ทมุนด์ครับทีมจากบุนเดสลีกาเกมนี้โมซาร่านะครับออกสตาร์ทเป็นสำรอง
แล้วดูจังหวะครับของโรลิสคาริอูสครับเครื่องหมายการค้าของคาริอูสครับตอนนี้
โอ้การออกบอลที่ดูแล้วไว้ใจไม่ได้ครับ เตะไปเข้าทางของมักซิมิเลียนฟิลิปครับ
อย่างดียิงสวนแล้วไม่เข้ากรอบ จากนั้นครับนาที ยี่สิบห้า เป็นลิเวอร์พูลขึ้นนำก่อนครับ
แอนดรูโรเบอร์ซันเปิดไปให้กับฟูกิฟันได้โหม่งเข้าไปครับ
ครึ่งแรก ลิเวอร์พูลนำอยู่หนึ่งต่อศูนย์
ครึ่งหลังดอร์ทมุนด์ครับมาตีเสมอเมื่อรักนาคลาวานครับ
ไปทำฟาวคริสเตียนภูริสิตตัวสำรองที่ลงมา
ในช่วงครึ่งหลังนี่แหละครับแล้วก็ทีหกสิบห้าเนี่ยนะครับ
ที่ลงมาเนี่ยใช้เวลาไม่นานภูริสิทธิ์ก็ลุกขึ้นมายิงจังหวะนี้

และคนเดิมนี่แหละครับภูริสิตมายิงเสียบมุมให้กับดอร์ทมุนด์
พลิกนำ สองหนึ่ง ครับนาที แปดสิบ

ทดเจ็บดอดบุญนั้นมาได้ประตูชัยครับ
เมื่อคาริอุสปัดลูกยิงของทางภูริสิตไปเข้าทาง
ยาคอปบุญลาเส้นนะครับยิงสวนเข้าไป
หนึ่งครับเก็บชัยชนะนัดที่สองติดต่อกันครับขณะที่ลิเวอร์พูลจะเล่นเกมที่สอง
พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้วันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมครับ
ส่วนแมนยูก็ลงอุ่นเครื่องเช่นกันที่สหรัฐอเมริกาครับยังหาฟอร์มเก่งไม่เจอนะครับ
ทำได้เพียงแค่เสมอกับทางซานโฮเซเอิร์ธเควกไป ศูนย์ต่อศูนย์
เมซูโอซิลครับเรื่องราวนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าติดตามเหมือนกันนะครับ
แนวรุกของอาเซนอลก็ออกมาแถลงการอำลาจากการเล่นให้กับทีมชาติเยอรมนี
ซึ่งในแถลงการความยาวในสามหน้านะครับ
ซิลก็ได้พูดถึงรายละเอียดต่างว่าจะเป็นการอธิบายเรื่องของรูปถ่ายกับนาย
เรเซฟทายิปเออร์โดกันประธานธิบดีของตุรกี
ก่อนที่จะเริ่มศึกบอลโลกที่รัสเซียนะครับรวมถึงการตัดเพาะสื่อ
และผู้สนับสนุนทีมชาติพร้อมกับโจมตีนะครับ
ซิลครับในวัยยี่สิบเก้าปีก็ผ่านการลงเล่นให้กับทีมชาติ
ตั้งแต่ปี สองพันเก้า ถึงปัจจุบันนะครับ เก้าสิบสอง นัด
ทำไป ยี่สิบสาม ประตูและก็เป็นหนึ่งในขุนพลชุดที่เยอรมนีนั้นคว้าแชมป์โลกสมัยล่าสุดนะครับ
ในปี สองพันสิบสี่ ที่บราซิลครับ